ที่ต้องติดตามกันเพราะเมื่อวานมีการเคลื่อนร่างของคุณแตงโม
ไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้ว
เรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้ก็ต้องรอแล้วฮะว่าเมื่อไหร่ถึงจะมีการผ่าชนะสูตรรอบสอง
คือจริงกำหนดเดิมคือวันพรุ่งนี้ถูกไหม สิบเจ็ด ใช่ฮะ
มีนาคมแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องรอติดตามนะ
ว่าพรุ่งนี้จะสามารถที่จะผ่าชนะสูตรรอบสองได้ไหม
เพราะจริงเขาต้องมีการประชุมกันของคณะกรรมการทุกคนก่อน
ใช่ฮะมันจะติดขัดในประเด็นไหนในบ้างนะฮะ
เราสรุปรับประมวลให้คุณผู้ชมได้ทราบกันหน่อย
เพราะว่าเมื่อวานคุณแม่ก็เดินทางไป
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะ
เพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการที่จะเคลื่อนร่างของลูกสาว
ไปดำเนินการผ่าชนะสูตรรอบสองกับอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับ
นี่ค่ะคุณแม่พนิดาสิริยุทธโยธิน
คุณแม่ของคุณแตงโมพร้อมด้วยทนายกฤษณะ
ศรีบุญพิมพ์สวยทนายความนะฮะ
เดินทางมายื่นเอกสารขอรับร่างของคุณแตงโม
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
โดยมีรถตู้ของสุริยาหีบศพคลองหลวง
หมายเลขทะเบียนป้ายแดงกไก่สี่ห้าหกสี่นนทบุรี
หลายคนก็ไปดูเลขทะเบียนของรถเคลื่อนร่างนี้ด้วยนะฮะ
ทีนี้ครับคุณแม่ก็เข้ามาเซ็นเอกสาร
ทำเอกสารในการรับร่างของลูกสาว
เพื่อจะนำส่งไปชนะสูตรรอบ๒
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

ได้ขึ้นรถตู้ของสุริยาหีบศพไปด้วย
โดยเดินทางไปถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา
จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ได้นำโรงเย็น
บรรจุร่างของคุณแตงโมลงมาจากรถ
เผยเห็นโรงเย็นสีชมพูโอรส

เป็นหีบแบบคริสต์
หีบบรรจุแบบคริสต์นะครับ
สีที่คุณแตงโมชอบก็คือสีโอรส

ได้มีการทำขึ้นเป็นพิเศษนะครับ

ระหว่างทางแม่ก็อธิษฐาน
บอกคุณแตงโมบอกว่าให้น้องตามคุณแม่มาตามคุณแม่มา

โดยคุณแม่ก็เชื่อมั่นในทีมแพทย์นะครับ
แล้วก็จะมีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
มาตรวจสอบด้วยฐานะผู้เชี่ยวชาญ

แต่ตรงฐานะของคุณหมอพรทิพย์เนี่ย

รอคณะกรรมการของกระทรวงยุติธรรม

จะไปอยู่ในส่วนของการทำหน้าที่ไหนนะครับ ทีนี้คุณ